คุณชูวิทย์ต้องใช้ความจริงที่ไม่บิดเบียน
คุณโกรธเคืองที่บริษัทไม่ซื้อที่ดินคุณ

เราตกลงกันจากราคา สองพัน ล้านบาท เหลือ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท
แต่ที่ดินคุณชูวิทย์มีเงื่อนไขติดพันกับบริษัทไลมอนแลนด์
แสนสิริไม่สามารถซื้อที่ดินที่มีนิติกรรมซ้อนได้
คุณไม่พอใจ แต่เพราะเงื่อนไขของที่ดินของคุณเอง
แสนสิริเป็นบริษัทมหาชน
ผมทำทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมายทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์

รวมถึงไม่ผิดจริยธรรมใด
ของพรรคเสนอชื่อผมในสภาให้เป็นนายกรัฐมนตรี
ผมโดนข่มขู่ คุณฝากข้อความผ่านคนใกล้ชิดของคุณมา
สั่งให้ผมมัดจำเงิน เพื่อซื้อที่ดินของคุณ
ผมไม่ทำอะไรผิด คุณไม่มีสิทธิ์มาข่มขู่ผม
คุณติดต่อผู้ใหญ่มากมาย ให้มาบอกผมว่าคุณจะแฉผม
และทำทุกอย่างเพื่อให้ผมไม่เหมาะสมจะเป็นนายกรัฐมนตรี
แต่ถ้าจะให้ไม่แฉ ให้ผมตกลงซื้อที่ดิน สองพัน ล้านทันทีแบบไม่มีเงื่อนไข
นี่เป็นส่วนหนึ่งที่คุณเศรษฐาแถลงวันนี้นะครับ
แต่เนื้อหาใจความก็จะลักษณะอย่างนี้นี่แหละ
คุณช่อก่อนหน้านี้บอกว่าเคยคิดว่าพอมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
มีรวมไทยสร้างชาติมีพลังประชารัฐรออยู่เนี่ย
คุณเศรษฐาน่าจะได้เป็นนายกทำไมทำไมตอนนั้นถึงอ่า
ไปได้ข้อมูลอะไรยังไงมา จริงจริงเนี่ย
ถ้าจะบอกว่าความคิดดั้งเดิมของดิฉันเนี่ย ครับ
ดิฉันไม่คิดว่าคุณเศรษฐาจะชนะการโหวต
หรือแม้แต่จะได้รับการเสนอชื่อ ด้วยซ้ำก่อน หน้านี้ เพราะว่าก่อนหน้า นั้นเคย คัดอย่างนั้น
แม้ว่าจะมีความชัดเจนก่อนหน้านี้ชัดเจนแบบ
แบบยังไม่เป็นทางการเนาะว่ามีทั้งสองลุง

ยังไม่เป็นทางการอีกหนึ่งเนี่ย มันดูเหมือนจะจบได้ด้วยดี
แต่ว่ามันยังมันยังเคลียร์เก้าอี้รัฐมนตรีกันไม่เรียบร้อย
แล้วแคนดิเดตนายกเองเนี่ยก็จริงดิฉันก็ได้รับทราบ
เหมือนประชาชนทั่วไปว่ามันก็มีความพยายามที่จะยื่นเงื่อนไขว่า
ถ้าไม่ใช่คุณแพทองธารก็ต้องเป็นคุณประวิตร
ไม่ใช่คุณเศรษฐานะคะแต่ว่าหลักใหญ่ใจความที่คิดว่า
ยังไงคุณเศรษฐาไม่น่าไม่น่าจะได้เป็น
เพราะว่าโดยเฉพาะณวันที่ยี่สิบสองจะจบด้วยนะ

แต่วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยมันน่าจะเคลียร์กันไม่จบ เรื่องเก้าอี้รัฐมนตรี
ที่การเลือกนายกมันเลื่อนมาเรื่อยเนี่ย

ถามว่าดิวมันจะข้ามคั่วกลับมาไหม
อันนี้ต้องบอกประชาชนด้วยความเสียใจจริงๆว่า
เราต้องเลิกหวังเรื่องการที่เพื่อไทยจะกลับมา
เป็นรัฐบาลกับขั้วนี้ มันมันคงไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ตอนนี้ปิดประตูตายแล้ว
แต่ว่าที่มันยังไม่มีการเลือกนายกสักทีเนี่ย
มันเป็นเพราะว่าเรื่องรัฐมนตรี
แต่ล่าสุดเนี่ยได้ยินข่าวมาว่าดูเหมือนจะเคลียร์กันจบ
ถ้าดูเหมือนจะเคลียร์กันจบแล้วคุณทักษิณจะกลับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นี้เนี่ย

คุณทักษิณก็มั่นใจว่าเพราะว่าถ้าให้ฉันเดาเนี่ย
ไม่ว่ายังไงเพื่อไทยก็คงจะต้องเอาตำแหน่งนายกไว้
แล้วเรื่องรัฐมนตรีก็ต้องไปแลกกันเอา

มันก็เลยดูเหมือนกับว่าถ้าอย่างนั้นแสดงว่าจบใช่ไหม
แสดงว่าเรื่องรัฐมนตรีเนี่ยรวมถึงรองนายกสำคัญสำคัญเนี่ย
ต้องยอมให้ทางคุณลุงใช่ไหมให้คุณลุงเป็นรองเหมือนนายกเหมือนเดิมใช่ไหมนะคะ
แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะดิฉันจะมั่นใจอะไรก็ตามในโลกนี้
ดิฉันจะไม่มั่นใจที่จะแทงสวนคุณจตุพรนะคะ
พอคุณจตุพรบอกว่าผมว่าไม่จบ
ดิฉันก็เลยคิดว่าอะงั้นดิฉันกลับไปความคิดแรกค่ะ
ดิฉันก็จะเชื่อว่าไม่จบเหมือนความคิดแรก ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ